เรื่องของร้านโอมากาเซเรียกว่าดราม่านี่คือแบบคุกกลุ่นมาตลอดจริงอะนะคะ

แล้วก็มีการขึ้นไปเดินเหยียบอยู่บนโต๊ะโอมากาเซ
ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
หลังจากนั้นเองเนี่ยทางร้านก็มีการออกมาบอกว่า
จะมีการทำความสะอาดร้าน มีการฆ่าเชื้อ
หลังจากนั้นต่อมายังไม่พอค่ะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เลย
ประชุมบอร์ดบริหารเรียบร้อยจะมีการเปลี่ยนเลยค่ะ
โต๊ะบาร์ด้านบนที่เห็นอยู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
แล้วก็มีกระแสต่อมาก็คือก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะเป็นหุ้นส่วน
มีการพิมพ์ข้อความคุยกับรุ่นพี่คนสนิทหนึ่งคน
ลักษณะประมาณว่าเหมือนจะเหยียดคนที่มาทานเนี่ยที่เราเห็นนะคะ
ติไม่กินคนกินไม่ติเป็นกำลังใจให้ครับ
นี่มีคนมาเขียนเป็นรุ่นพี่นะคะแล้วก็ไปตอบกลับไปบอกว่า
คนที่ติไม่มีเงินมากินครับได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน
ตอนนี้ลูกค้าจองกันเต็มเลย ล่าสุด ก็กลายเป็นว่า
เจ้าของนะคะก็คือหุ้นส่วนร้านทั้งสองคน
ดรปัณวิทย์โชติเตชธรรมหรือว่าหมอเจล
แล้วก็นายกฤษกรภูมินัทหรือว่าดีเจกริดก็เป็นผู้บริหารร้านนะคะ
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ภายหลังจากเกิดกรณีนี้ขึ้นมา
โดยดีเจกริจเขาก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้น
วันเกิดเหตุเนี่ยคือเป็นการเหมาร้านปูพรมแดง
เพื่อจัดการเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่ของหมอสุนินค่ะ
ซึ่งก็เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เป็นดาวติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
ซึ่งภายในงานคุณหมอก็ได้ขอกับทางร้านว่าให้ยูทูบเบอร์มีส่วนร่วมทำอาหารกับเชฟ
และระหว่างงานก็มีการขึ้นโต๊ะตามที่เห็นในคลิปค่ะ
เชฟก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนที่เจอดราม่าถล่มจนต้องปิดเฟซบุ๊กหนีนะคะ
เพราะว่าไปตอบกลับคอมเมนต์ของรุ่นพี่ที่สนิทบอกว่าคนติไม่มีเงินมากินครับ
กดคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านทำให้หลายคนมองว่าอันนี้คือการเหยียดลูกค้า
ตัวเองก็ต้องขอโทษที่ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสม
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์หลายอย่างขอน้องรับกับเหตุการณ์นี้
ไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกลูกค้าแต่บางทีก็มีอารมณ์น้อยใจ
จึงพิมพ์อะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิดก่อน
ทางด้านดรปัณวิทย์ก็บอกว่าตนเองต้องขอโทษทุกท่านสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ทางร้านจะรีบดำเนินการแก้ไขปรับปรุงร้านโดยเปลี่ยนโต๊ะใหม่

เรื่องนี้เราไม่ได้โทษใครไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน
เราจึงขอออกมาเป็นตัวแทนของแต่ละคนเพื่อขอโทษและรับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
และที่ออกมาชี้แจงช้าเนื่องจากว่าทำหลายธุรกิจจึงต้องปรึกษาหารือกันก่อน
ตอนนี้จริงคนในครอบครัวเองเขาก็เครียดภรรยาเขาก็ตั้งท้องอยู่
กิจบอกแบบนั้นน่ะนะคะแล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเหยียด
แต่ในคำพูดบางคำที่พูดออกมาวันนี้เอาตามตรงนะ
หลายคนก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าแบบเอ๊ะที่พูดเหมือนเหมือนจะออกมาขอโทษ
แต่มันก็แล้วไอ้สิ่งที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่เขียนมันไม่เหยียดตรงไหน
แล้วอะไรคือเรียกว่าเหยียดล่ะอย่างนั้น

ซึ่งลูกค้าในงานก็คือเป็นลูกค้าของคุณหมอที่คุณหมอเชิญมาครับ
ได้ได้ชี้แจงกับคุณแจ็คไปว่ายังไงบ้าง ก็เชฟก็

ขอโทษจริงๆนะครับสำหรับถ้อยคำของผมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็ใช้ถ้อยความที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้
เนี่ยเขาก็มีการบอกอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยมีอารมณ์น้อยใจทางร้านยังไม่ได้มาชี้แจง
โทษจริงมันมีผลกระทบหลายอย่างมากแฟนผมก็ท้องมันกระทบความรู้สึกในครอบครัว
ตอนโพสต์ไม่ได้คลิกครับเลยมาขอโทษในวันนี้ไม่คิดว่าจะมีบุคคลภายนอกมาอ่านแล้วไม่สบายใจ
คิดว่าเราเนี่ยดูถูกเขาผมก็น้อมรับผิดเวลาผมอบรมพนักงานทั้งหมด
ผมจะบอกว่าผมไม่ได้จ่ายเงินเดือนพวกคุณคนจ่ายเงินคือลูกค้าถ้าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ผมปลูกฝังเสมอ
ผมไม่เคยมีในหัวเลยว่าจะดูถูกลูกค้าเรื่องการดูถูกคนผมไม่เคยทำและไม่คิดว่าจะทำสิ่งใดที่ผิดพลาดผมกราบขอโทษ
อันนี้คือสิ่งที่ดีเจกฤษพูด นะคะในช่วงท้ายของในการสัมภาษณ์มาสักครู่นี้ทีนี้ในส่วนของ คุณอัจฉริยะค่ะเรืองรัตนพงศ์ท่านก็เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมลงมาเอี่ยวเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ทางชมรมจะเข้าไปตรวจสอบแบบแปลนของร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็จะมีการตรวจ
สอบรายงานการเสียภาษีของร้านดังกล่าวด้วยว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ใหญ่แค่ไหนก็ไม่รอดนะ คุณอัจฉริยะบอกมาเป็นแบบนี้นะคะ อืม ต้องถึงคุณ อัจฉริยะหรือไม่ กลายเป็นถึง อัจฉริยะแล้ว โอ้ นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คนหลายๆคนติดตามกันมาสองวันเต็มๆเนาะ คุณอัจฉริยะลงมาเลย นั่นแหละค่ะ เนาะ ใช่
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่